ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เก็บกวาดเหตุผล ที่หล่นเต็มห้องหัวใจ
นับจากนาทีนี้ไป
จะดูแลหัวใจตัวเอง

คนดูนี่ก็เชียร์กันแบบลุ้นมาก
เพราะว่าเห็นน้องทรัพย์บอกว่าร้องได้แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ทรัพย์ครับพี่จะบอกกับทรัพย์แบบนี้ครับว่า
มีผู้ชายไม่กี่คนในชีวิตพี่
ที่ทำให้รู้สึกกระอักกระอ่วน

นะฮะก็ต้องรีบเอาความกระอักกระอ่วนนั้นออกไป

เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องทรัพย์ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องทรัพย์ร้อง
ได้ครับ
ร้องได้
ไปก่อนฉันได้
เอ๊หมอนี่เขายังไงของเขานะ
ไม่ธรรมดาเลยอะ ปล่อยให้เราทรมานใจอะหลอกเราครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ธรรมดา ครับ
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามค่ะร้องได้แบบนี้รับแล้ว

จากเพลงของคุณแมนมณีวันนะครับเพลงชื่อว่าเหตุผลน้ำเน่า
พอร้องได้ในเพลงนี้รู้สึกไงบ้างครับทรัพย์

เขาเรียกว่าเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เพราะฉะนั้นต่อกันอีกเพลงเลย
มาถึงเพลงเป้าหมายของเขาเลย เพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทมาเลยครับ
นี่
เป็นไงครับทรัพย์ครับเพลงสนุกมากเลยแต่หน้าเราเจือนเหลือเกิน

เพลงนี้ไม่เคยฟังเลยแต่รู้ไหมครับว่าเจ้าของเพลงคือใครครับ

ไม่รู้เลยรู้จักพี่ก๊อตไหมพี่ก๊อตจักรพันธ์อับคอนบุรี
ตอนนี้มีอยู่แล้วสี่หมื่นมีเหลืออยู่อีกแค่สองป้ายนะครับ
คือได้ร้องเพลงเก่งของตัวเองที่ยังเหลืออยู่
แล้วก็อีกป้ายหนึ่งห้าสิบห้าสิบคือถ้าเปิดได้เจอเปลี่ยนเพลงนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเพลงที่เปลี่ยนจะเป็นเพลงอะไรเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นน่าจะเหลือป้ายหนึ่งในอีกห้าป้ายนี้ที่ไม่ต้องร้องเพลงนี้
นอกนั้นต้องร้องครับ ถ้าหยุดรับสี่หมื่นเลย
ถ้าสู้อย่างที่บอกมีโอกาสประมาณนั้นนะครับทรัพย์
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับ
ซึ่งเป็นเพลงเป้าหมายของนักสู้ชีวิตของเรานะครับ
เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
ทรัพย์ครับสู้หรือหยุดครับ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

ไม่ได้ไปคนนู้นนอนห้องคนนี้นอนห้องไม่ใช่

วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับครอบครัวน้องทรัพย์นะที่สมัครมาในรายการของเรา

นั่นก็เป็นอีกชีวิตหนึ่งนะครับ
เป็นอีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นว่า
ความสุขนั้นมันไม่ได้เกิดมาจากเงินทองอย่างเดียว

ขอให้โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไป
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องทรัพย์

ติดตามชมร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้เงินไปซ่อมรถตามเป้า
แต่ครอบครัวของพวกเราก็จะสู้ต่อไปครับ

ที่บ้านอยู่กันทั้งหมดหกคนค่ะ
พ่อหนูทำนาค่ะแล้วหนูก็ชอบไปวิ่งเล่นที่ท้องนาค่ะ
หนูไปเจอข้าวสวยค่ะแล้วก็เด็ดมาดมค่ะ

แม่หนูขายจิ้งหรีดเป็นจิ้งหรีดแล้วก็สดิ้งแล้วก็ไหมค่ะ
ปรุงด้วยผงปรุงรสแล้วก็มีซอสด้วย

เมื่อสามปีที่แล้วแม่กู้เงินมาเลี้ยงจิ้งหลีดค่ะ

เลี้ยงไปเลี้ยงมาเกิดแมลงตายค่ะ
ตายยกล้าวเลยเครียดมากเลย
เราลงไปอย่างนี้เราไม่ได้อย่างที่เราคิด
เราก็มีความผิดหวังบ้างค่ะ แม่จ๋าหนูรู้ว่าแม่กลุ้มใจหนูจะทำให้แม่ หายกลุ้มใจเล ย อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่นเจ็บช้ำกำกืนต้องนอนสะอื้นเดียวดาย